ชมเก่าเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ชื่อปลาอย่างเดียวแล้วนะคะ
เก๋ากิริยาของผู้ชายคนหนึ่งที่แสดงกับผู้หญิงแบบนี้ค่ะ

ขอโทษแล้วก็แจกนิ้วกลางเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้หญิงเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่า
คือผู้ชายคนนี้เห็นไหมคะโอ๊ย
ร่องรอยประสบการณ์เยอะสักเต็มตัวใช่ อืม
คือจู่ก็เนี่ยถอดเสื้อขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดขวางหน้ารถของเธอ

ก็เอาเลยมือถือเนี่ยยกขึ้นมาถ่ายคลิปพอถ่ายปุ๊บผู้ชายคนนั้นเห็นแล้วแหละสังเกตเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยเริ่มถ่ายคลิปแล้ว เออก็เลยยอมมาค่ะนี่ยอมเปิดทางให้โค้งคำนับหนึ่งรอบ อืม
ขอโทษครับ พอสักพักหนึ่งแล้วชี้ชี้ชี้ชี้
พร้อมกับชูนิ้ว แจกให้เลยค่ะ โอ้โห
นี่แหละค่ะขอบคุณเพจเจม้อยวีพลัสด้วยนะคะ
เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้นะคะเธอบอกว่ายังไม่จบนะ
ผู้ชายคนนี้ยังยังทำท่าทางลักษณะคือจะทุบรถของเธอด้วย
เธอก็เลยต้องรีบขับหนีออกมานะคะหนีกลับบ้านเลย
ก่อนที่จะไปแจ้งความไว้ที่โรงพักบางกอกใหญ่
บอกว่าไม่รู้จักกับผู้ชายคนนี้มาก่อน
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสติไม่ดีหรือเปล่าหรือเพราะเมายาหรือเปล่า
ที่มาทำอาการแบบนี้นะคะตอนนี้อยู่ ระหว่าง การรอตำรวจเนี่ย เชิญค่ะ
เรียกผู้ชายคนนี้มาสอบปากคำดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เดี๋ยวปักหมุดให้หน่อยหนึ่งนะคะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
ในซอยจรรย์สนิทวงศ์สิบสองแถวแถววัดท่าพระเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร
เจอแบบนี้แม้ว่ากลางวันก็ ร้อนแล้วค่ะเชิญ ค่ะ
ครับ นะคะโอ้โหเก่าไหมล่ะ แต่เก่าในทางที่ผิดมากเลยนะ ค่ะ